ท่านผู้ชมครับแล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
พลเอกประยุทธ์เดินทางลงพื้นที่จังหวัดระยองทันทีเลยนะฮะ
เพื่อไปดูสถานการณ์เรื่องโควิด สิบเก้า ที่นั่นนะครับ
จากนั้นก็ต่อรถตู้เอาผาดสีขาวคันนี้นะฮะ
หมายเลขทะเบียนที่ผู้สื่อข่าวรายงานมาเนี่ย
กไก่ยอยักษ์สี่สี่ระยองท่านอย่าไปซื้อลอตเตอรี่นะฮะ
อันนี้ท่านนายกไปตรวจงานเฉย ค่ะแล้วคะ
บอกเผื่อสำหรับพรุ่งนี้เลยเหรอคะ ออกรางวัลพรุ่งนี้
ผมก็ ดักทางล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วแต่ท่านก็แล้วกันนะฮะ
ทุกผู้ชมครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปที่แรกนะครับ
ตลาดเนินอุไรอยู่ข้างสวนศรีเมืองนะฮะ
เป็นสวนสาธารณะของพื้นที่เทศบาลนครระยองนะครับ
นี่ฮะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยฮะหมอตี
เป็นสสระยองด้วยก็ไปต้อนรับนะครับ

สสจระยองด้วย นายกก็ได้คุยกับประชาชนที่ขณะนั้นมานั่งรอตรวจเชื้อโควิด
อยู่ที่ตลาดเนินอุไรนะครับ แล้วก็บอกว่าเป็นห่วงนะ
เพราะว่าผู้ป่วยที่ระยองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
วันนี้ก็ทราบว่ามีเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบกว่ารายนะครับ
นายกบอกว่าขอให้ทุกคนหมั่นสังเกตอาการของตัวเอง
จะได้ลดระดับการแพร่เชื้อลงให้ได้และต้องคุมกันให้หนักกว่านี้นะครับ
ขอให้ประชาชนเนี่ยเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
แล้วก็ขอบคุณแพทย์พยาบาลทุกคนที่ทำงานหนักในการดูแลประชาชน
หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปต่อที่โรงพยาบาลระยองนะครับ
ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้านล่าง
หลังจากที่ได้สมพงสัมภาษณ์กันเสร็จนัก

พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไป

ออกไปทางประตูด้านข้างหน้าตลาดแม่แดง

มีไม้พานุพงศ์ฮะที่เป็นหนึ่งในแกนนำรัศดรเนี่ย
เขาไปรอยื่นข้อเรียกร้อง

นี่ไงบอกนายกมาระยองพื้นที่
ที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าก็ต้องกักตัวนะ

แต่ทางจังหวัดท่านผู้ว่าก็บอกว่าไม่มีการล็อกดาวน์นะฮะ

แต่ว่าคุณก็ต้องมีมาตรการในการคุมเข้ม

เขาก็มีอยู่แล้วสถานที่สุ่มเสี่ยงนะครับ
ไม้พนุพงศ์ก็พูดเรียกร้องประมาณว่า

อยากถามนายกว่าจะแก้ปัญหาโควิดสิบเก้าอย่างไร

เพราะทุกวันนี้ประชาชนยังต้องซื้อแมสใส่เอง
ทั้งที่เป็นสิทธิ์ที่ควรจะได้รับ

ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องโควิดของประเทศนี้ได้อย่างไร
แค่ท่านมาโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรได้เลย
มันโชว์ความโง่มากกว่าพี่